อย่างค่อนข้างเกือบจะเต็มรูปแบบแล้วนะคะ
สื่อสิ่งพิมพ์แบบเก่าจำเป็นที่จะต้องปิดตัวลง
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีนิตยสารของไทยอย่างเปรียวก็ปิดตัวเรียบร้อย
นิตยสารที่อยู่คู่คนไทยโดยเฉพาะผู้หญิงมาอย่างยาวนาน
สกุลไทย ปิดตำนานประกาศเรียบร้อยนะคะ หกสิบเอ็ด ปีค่ะ
ได้โพสต์ข้อความที่สร้างความใจหายให้กับผู้ติดตาม
หลังระบุว่าจำเป็นต้องยุติการจัดทำนิตยสารสกุลไทย
จากสภาพเศรษฐกิจแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
โดยฉบับสุดท้ายที่จะวางแผงเป็นฉบับที่ สามพัน
แล้วก็จะวางจำหน่ายในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
และในโอกาสนี้บริษัทอักษรโสพลยังได้ขอบคุณน้ำใจไมตรี
ผู้อ่านทุกท่านที่คอยสนับสนุนมาตลอดระยะเวลากว่า หกสิบเอ็ด ปีค่ะ
ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวก็สร้างความใจหายให้กับผู้ติดตามเป็นจำนวนมากนะคะ
ขณะที่บางส่วนก็สนับสนุนให้ทางนิตยสารสกุลไทยบริษัทอักษรโสพล
จัดทำนิตยสารสกุลไทยในรูปแบบฉบับอีบุ๊กต่อไปค่ะ
ไปดูในคอมเมนต์เนี่ยหลายคนก็จะโหเสียดายขึ้นราคาสิครับ
อะไรอย่างนี้นะคะบอกว่ายินดีจ่ายแล้วตอนนี้ไปนี้ผมจะอ่านอะไร
ผูกพันมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะคะสกุลไทย
ซึ่งพูดถึงนิยสารสกุลไทยกันสักหน่อย
เป็นนิตยสารผู้หญิงแล้วก็ไลฟ์สไตล์รายสัปดาห์
ออกวางจำหน่ายฉบับแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน

ตอนนั้นย้อนกลับไป หกสิบเอ็ด ปีที่แล้ว ราคาอยู่ที่เล่มละ สาม บาทค่ะ
ปัจจุบันวางจำหน่ายในราคาเล่มละ ห้าสิบห้า บาท
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะคะสังคมออนไลน์ก็มีข่าวลือหลุดออกมาแล้ว
ว่านิตยสารสกุลไทยจะปิดตัวลง
แต่บางส่วนก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
จนกระทั่งทางนิตยสารได้ออกมายืนยันข่าวนี้ด้วยตัวเองค่ะ
ถือเป็นการปิดตัวสื่อสิ่งพิมพ์อีกหนึ่งฉบับ
ที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนาน
ตามรอยนิตยสารเก่าแก่อย่างเปรียว
ที่ยุติการวางแผงไปช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ

คือกำลังนึกอยู่ว่าเคยลงสกุลไทยหรือเปล่า

คิดแวบหนึ่งว่าพี่มิวคุณเขมมาสอน
แบบขวัญเรือนเคยลงหน้าปก

เช็ครุ่นเช็ครุ่นเสียดายไง
ไม่แต่จะบอกว่าคือเราเห็นหลายเล่มแล้วเหมือนกัน
ที่ต้องเจอกับ
เขาเรียกว่าอะไร วิกฤตในการเปลี่ยนแปลง

แต่ว่าเชื่อว่าแฟนยังคงหนาแน่นอยู่
แล้วจริงสกุลไทยก็มีแฟนเพจอยู่เหมือนกัน

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หลายนิตยสาร
ก็ถือเป็นการค่อยขยับเปลี่ยนผ่านแหละ
ค่ะ เหมือนทีวีเราก็ยังต้องให้ดูออนไลน์อืม

อย่าทิ้งเราไปเพราะว่าพฤติกรรมคนดูเปลี่ยน
บางคนจะเลือกดูเฉพาะที่เราอยากดู
จะไม่ได้เปิดทีวีทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเหมือนแต่ก่อนแล้ว

เลือกดูละครก็ดูเฉพาะตอนที่เราอยากดู

แบบว่าดูย้อนหลังก็ได้ไม่ต้องเป็นปรากฏการณ์
จากอะไรที่มันจะสดจริงเป็นการแข่งขันที่ต้องตอนนั้นเป็นแบบ

แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการเลือกเสพไปต่างหากเหมือนกัน
ติดตามสกุลไทยเขาก็บอกว่า
แต่ว่า สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เป็นฉบับสุดท้ายแล้วนะคะ